ดูเรื่องของโชคชะตาของหนูน้อยอีกคนหนึ่งนะครับ
เป็นเด็กชายอายุแค่แปดเดือนนะฮะ
คือแม่เนี่ยเขาก็ไม่มีกำลังจะดูแล
ก็เลยประกาศหาคนใจบุญนะครับ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมารับไป
เป็นแม่บุญธรรมบอกว่าโอ้โหอยากจะได้เด็กเนี่ยมาเป็นเพื่อนลูกของเธอ
ปรากฏว่าอยู่ดีลูกถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะก็ต้องไปแจ้งความแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็ก
คุณปวีนาหงษกุลก็พาแม่ของเด็กชายวัยแปดเดือน
ไปที่สอนอหัวหมากนะฮะ
เพราะว่าผู้หญิงที่รับมาดูแลเป็นแม่บุญธรรมเนี่ยนะ
อยู่ที่พื้นที่หัวหมากนะครับ
มาติดตามความคืบหน้าคดีหลังจากที่มาร้องเรียนเอาไว้
ว่านางสาวดวงฮาไทยพาณิชย์ชื่อเล่นชื่อแหม่มนะครับ
ได้ทำร้ายร่างกายลูกชายวัยแปดเดือนจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ยังอยู่ในห้องไอซียูของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
โดยแพทย์บอกว่าเด็กมีบาดแผลฟกช้ำตามลำตัวหลายแห่งนะฮะ
แล้วก็มีเลือดคั่งในสมองด้วย
ส่วนเรื่องคดีนะครับล่าสุดตำรวจได้ออกหมายจับแม่บุญธรรมคนนี้แล้วนะครับ
โดยแม่ของเด็กบอกว่าทางบ้านมีฐานะยากจน
ก็เลยโพสต์ในเฟซบุ๊กของเพจบ้านเด็กอ่อนปากเกร็ด
เพื่อหาผู้อุปการะเลี้ยงดูดูแลลูก
นางสาวดวงฮาไทยผู้ต้องหานี่ก็ติดต่อมา
แล้วก็มารับตัวลูกชายจากบ้านพักในจังหวัดมหาสรคามไป
ก็รับไปตั้งแต่แปดกรกฎาคมนะฮะ
คือเหตุผลที่ยอมให้ลูกชายไปเนี่ยก็เพราะว่า
มีคนที่เขายืนยันว่านางสาวดวงฮาไทยเนี่ยเป็นคนรักเด็ก
พูดจาดีไม่น่ามีปัญหาอะไร

เพื่อให้เป็นเพื่อนกับลูกชายวัยสองขวบของนางสาวดวงฮาไทย นะฮะ
ตลอดระยะเวลาก็ทางแม่แท้เนี่ยนะบอกว่า
พยายามขอดูหน้าลูกทางวีดีโอคอร์ทางโทรศัพท์
แต่นางสาวดวงฮาไทยก็บ่ายเบี่ยง
บอกว่าลูกนอนแล้วมั่งตอนนี้ติดธุระอยู่บ้าง
ยี่สิบหกกันยายนนางสาวดวงฮาไทยโทรศัพท์มาบอกแม่แท้ของเด็ก
บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการชักแล้วก็อาเจียนนะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ในย่านรามคำแหง
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็บอกแค่ว่าลูกชายตกเตียง
แต่พอมาเห็นแล้วคิดว่าไม่น่าเป็นไปได้นะครับ
ก็เลยต้องแจ้งความเชื่อว่าลูกถูกทำร้ายนะครับ
ก็เลยอยากฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายโดยเฉพาะคนในโลกโซเชียล ขออุปการะเด็กได้
เขาบอกว่าแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาเป็นคนรักเด็กอยากได้เด็กไปเลี้ยง
เพื่อที่จะให้เป็นเพื่อนลูกเขา
เขามีลูกชายอยู่คนที่มากับเขานะคะก็มีพูดว่าเขาเป็นคนรักเด็กนะ
หนูก็เลยเชื่อใจหนูก็เลยเอายกให้แบบนี้ค่ะ
เพราะว่าคนที่มาด้วยกันเขาก็บอกว่าเป็นคนรักเด็ก
หนูก็ไม่รู้อะไรค่ะแล้วหนูก็ถามเขาว่า
น้องเป็นอะไรทำไมถึงชักเกร็งมีไข้ไหมเขาก็บอกว่าไม่มีมีหอบไหมเขาก็บอกว่าไม่มี
หัวน้องทิ้มที่นอนแบบนี้ค่ะ หัวน้องตกที่นอน มันจะเป็นไปได้เหรอพี่หัวน้องตกที่นอน

นางปวีนาหงษกุลบอกว่าในคดีนี้นะครับ
ก็มีพลเมืองดีที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมเดียวกัน
กับผู้ที่เขาอยู่กับเด็กเนี่ยผู้ที่เป็นแม่บุญธรรมเด็กเนี่ย
แจ้งเรื่องมาด้วยนะฮะบอกว่าให้ช่วยเหลือเด็กหน่อยเนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหาไม่ดูแลปล่อย
ละละเลยกลัวว่าเด็กจะเกิดอันตรายก็ประสานงานแล้วก็พาแม่เด็กมาแจ้งความเอาผิดกับแม่บุญธรรมนะครับ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลบอกว่าเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้
ยังอยู่ในห้องไอซียูอาการนี่คือหนักนะเป็นตายเท่ากัน
เนื่องจากมีเลือดออกบริเวณใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นแรกสมองบวม
มีบาดแผลฟกช้ำหลายบาดแผลบริเวณหนังศีรษะลำตัวแขนแล้วก็ขา
คนเนี่ยแจ้งมาที่มูลนิธิปวีณาว่ามีเด็ก เข้าขั้นโคม่านะคะ อาศัยอยู่แถวๆเนี้ยค่ะอพาร์ตเมนต์แล้วก็ ผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารับ เลี้ยงดูนะคะจากจากคุณแม่แท้ๆเนี่ยเขาเอามาได้สามเดือนปรากฏว่า เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะ ค่ะเด็กก็โคม่านะคะ เหมือนกับว่าไม่ไม่แทบจะไม่หายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ส่วนทางด้านคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ์
ภูมิกับการสอนอหัวหมากบอกว่าจากการสอบสวนนางดวงฮาไทย
ยังคงให้การปฏิเสธนะครับโดยยืนยันว่าเด็กตกเตียงลงมาเอง
ขณะที่ตำรวจก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
แล้วก็กำลังสอบถามแพทย์ผู้รักษาเกี่ยวกับอาการอย่างละเอียดของเด็ก
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีในการเอาผิดกับนางสาวดวงฮาไทยนะครับ
ยืนยันว่าถ้าหลักฐานชัดเจนดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน

เป็นความผิดเกี่ยวกับพรบคุ้มครองผู้กระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนบาดเจ็บสาหัสนำตัวส่งสาร
เพื่อขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกไปแล้ว